คุณผู้ชมไปดูกล้องวงจรปิดกันหน่อยนะคะ
มีคนขับรถเบ้นคันหนึ่งค่ะ
ไปหาเพื่อนตามปกตินี่แหละ
แต่เมื่อวานนี้มีเรื่องไม่ปกติ
เพราะว่ามีแรงงานต่างด้าวไปนอนแบบนี้แล้วเขาเลี้ยวเข้าบ้านเพื่อน
โดยที่เขาบอกว่าไม่เห็นเพราะจุดนั้นมันเป็นเนิน
เขาเลี้ยวซ้ายฟึ๊บเข้าไปทับร่าง

ทับพอดีเลยนะคะเขาตกใจจากภาพนี้นะคะ
เขาตกใจวนออกมาดูเพราะเห็นคือ
คือมันต้องรู้สึกแหละเวลาขับไปแล้วมันทับอะไรสักอย่างเนี่ย
ใช่ค่ะแล้วพอเขามาดูเขาก็พยายามถอยนะ
พยายามถอยและโทรศัพท์แจ้งกู้ภัยให้เข้ามาช่วยเหลือ
ปั๊มหัวใจรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าสุดท้ายต่างด้าวคนนี้เสียชีวิตนะคะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่อาคารแห่งหนึ่งนะคะ
เป็นจุดที่อยู่ภายนอกอาคารค่ะ
จะเห็นรถเบ้นคันนี้ขับรถเข้ามาทับร่างของผู้ชายคนหนึ่ง
ซึ่งนอนคว่ำหน้าอยู่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
กรกฎาคมที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ช่วงห้าโมงเย็นนะคะ
ทราบชื่อผู้บาดเจ็บก็คือนายจอซอทานอายุสี่สิบแปดปีบาดเจ็บในช่วงนั้นนะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือด้วยการปั๊มหัวใจ
นำตัวส่งโรงพยาบาลและไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะคะ
จากการสอบสวนทราบว่าผู้ตายดื่มสุรา
แล้วก็มานอนอยู่บริเวณที่เกิดเหตุหลายครั้งแล้ว
โดยที่เจ้าของบ้านเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะไม่ได้เกิดเหตุร้ายอะไรขึ้นเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
แต่วันเกิดเหตุเนี่ยนายธนกรดิสาพิรมซึ่งเป็นคนขับรถเบนท์
มาหาเพื่อนที่บ้านที่เกิดเหตุ
ซ้ายจากถนนรามอินทาเพื่อที่จะขึ้นลานจอดรถเลย
พื้นที่นั้นมันเป็นเนินเขาบอกแบบนี้
ประกอบกับผู้ตายนอนคว่ำหน้าและนอนราบกับพื้น
คนขับรถเบนท์เขาย้ำว่านอนไม่
คือเขามองไม่เห็นจริงว่ามีใครนอนอยู่
บางทีมันเป็นมุมอับสายตานะคือเขามันอยู่ต่ำกว่าระดับสายตาเยอะเหมือนกัน
และทีนี้นะคะจุดนี้คือออกจากถนนใหญ่

เวลาคนเลี้ยวก็กลัวการจราจรข้างหลังติดขัดไงเลี้ยวช้าก็ไม่ได้
ก็คือเลี้ยวฟุ๊บเร็วเข้าไปเลยเนี่ยนะคะก็เลยทับไปเลยค่ะ
เรื่องต้นคนขับรถเบนท์ถูกแจ้งข้อกล่าวหา
ก็คือประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
และตำรวจสนคณะยาวประกาศหาญาติผู้ตายมารับศพ
เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ